ออเดอร์ตรงนี้สิบ สิบหน่อนะจ๊ะ
เตรียมไว้ให้ด้วยนะจ๊ะสิบหน่อ
เออนับไปเลยไปเลยแบบนั้น
เดี๋ยวอีกฝั่งนึงเตรียมเอาไว้นะ
เดี๋ยวจะมีคนมารับออเดอร์ไปตอนเช้านี้

คุณผู้ชมกล้วยด่างตอนนี้นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ให้ทราบกันแล้วค่ะหลายคนกังวลใจว่า
โอ้โหเห็นข่าวเมื่อสักครู่นี้แล้ว
มันจะเกิดแบบนี้ที่บ้านเราหรือไม่อย่างไร

ตอนนี้นะคะประเทศไทยโดยรวมก็มีเมฆปกคลุม
ทั้งภาคเหนือกลางอีสานตะวันออก

ทำให้ฝนตกชุ่มฉ่ำทั่วประเทศ
หนักเบาสลับกันไปตามแต่ละพื้นที่
ปัจจัยและสาเหตุที่ทำให้มันเกิดสภาพอากาศแบบนี้กันหน่อยนะคะ
ที่อยู่บริเวณทางตอนบนของไทยนะคะ
บลาวและเวียดนามแล้วก็ทะเลจีนใต้
ขณะเดียวกันมีห่อมฝนที่พาดผ่านไปทางเมียนมาค่ะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีความชื้น
แล้วก็มีการดูดเอาดูดเอาลมนะคะมากอดตัวเป็นเมฆฝน
ทำให้ทั้งภาคเหนือและอีสานตอนบนมีฝนตกในระยะนี้นะคะ
ตลอดทั้งสัปดาห์ชุ่มฉ่ำโดยเฉพาะบ่ายและค่ำนะคะ
ส่วนเรื่องของทิศทางลมยังคงเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
คือลมประจำฤดูหอบเอาความชื้นจากทะเลขึ้นมาบนบก
แล้วก็ทำให้เกิดกลุ่มฝนได้ทั้งภาคใต้แล้วก็ทางด้านแนวตะวันตกของประเทศ
ถ้าดูจากโมเดลนี้จะเห็นนะคะว่าแถบด้านจังหวัดกาญจนบุรี
ตากราชบุรีเพชรบุรีหรือว่าด้านหน้าเขาเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีต้นไม้เยอะเนี่ยก็จะมีฝนตกชุ่มฉ่ำ
เชียงรายเชียงใหม่น่านลำพูนลำปางแม่ห้องศรรวมถึงอีสาน
ทางตอนบนเช่นหนองบัวลำพูเลยหนองคายบึงกาลกาลสินเอง

ช่วงนี้จะมีฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วย
ในแง่ดีคือเป็นพื้นที่ที่ได้รับฝนเยอะก็กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้

อ่าวไทยสูงหนึ่งถึงสองเมตรส่วนฝั่งอันดามัน

เรือเล็กงดเดินเรือในระยะนี้กันด้วยค่ะ
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือ

นี่คือพื้นที่ที่ฝนตกนะคะในแถบจังหวัดของภาคอีสานคือกาลสินค่ะ
ข้อดีคือว่าน้ำไหลเข้าไปเติมเต็มเขื่อนลำเปล่า
อ่างเก็บน้ำต่างต่างให้เพิ่มมากขึ้นตอนนี้เขื่อนลำเปล่ามีน้ำเพิ่มมาอีก
สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หน่วยงานบอกว่าเพียงพอต่อการทำการเกษตร
การอุปโภคบริโภคนะคะและดูจากข้อมูลแล้ว
น้ำในเขื่อนปีนี้ก็มากกว่าปีที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรสามารถทำการเกษตร
เร็วมากขึ้นด้วยคุณผู้ชมคะไปดูกระแสกล้วยด่างในยุคนี้หน่อย
แรงแซงโค้งจริงกล้วยด่างบางสายพันธุ์แพงกว่ารถยนต์เลยนะคะ
ไปพูดกับไปพูดคุยกับเสียจิรายุค่ะเป็นเจ้าของเต้นรถที่จังหวัดราชบุรี
ใจปั้มนะคะผุดแคมเปญกล้วยด่างแลกรถยนต์
มิติใหม่ของการออกรถไม่ต้องใช้เงินสดแค่มีกล้วยด่างงามสักต้น
ก็ไปรับเงื่อนไขนี้กับเสียเขาได้นะคะเรียกง่ายว่าเอากล้วยด่างวางเป็นเงินดาวแทนค่ะ
หรือว่าถ้ากล้วยด่างนั้นสายพันธุ์ดีมีราคาสูงเทียบราคาแล้วแลกกันได้
ก็สามารถขับกลับบ้านไปได้เลยนะคะโอ้โหไอเดียเก๋ไก่นะคะ
เหมาะกับกระแสของคนรักต้นไม้ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชม
ต้นไม้ก็ช่วยสร้างออกซิเจนให้บรรยากาศดีนะคะปลูกก็ให้เรามีความสุขดูแลกันให้ดีด้วย
และที่สำคัญมันก็มีผลต่อสภาพแวดล้อมส่วนเรื่องของฝนฟ้าอากาศติดตามกันได้แบบนี้ทุกวันในรู้ก่อนร้อนหนาวทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ
ดิฉันไปดูออเดอร์แล้วก็ไปดูลูกน้องกันค่ะช่วงนี้ขายดีมากลาไปก่อนสวัสดีค่ะ